ความสัมพันธ์ของแม่ลูกเขาเหนียวแน่นกันจริงนะฮะ
สำหรับคู่แพนเค้กแล้วก็แม่หน่อยนวลนงนะคะไปไหนก็ตัวติดกันตลอดเลย
ล่าสุดนักข่าวเจอออกงานคู่กัน
ก็เลยถามถึงทริปที่เขาไปเที่ยวด้วยกัน

เป็นการเที่ยวนะคะแล้วก็เดินสายทำบุญด้วยที่สุขใจสุดเลย
จากนั้นนะคะบรรดาสื่อก็ไม่พลาดถามคุณแม่หน่อยนะ
แพลนงานวิวาของลูกสาวค่ะ
ซึ่งแม่หน่อยรับเลยนะคะว่าขณะนี้สารวัตรหมียังไม่เอ่ยปากสู่ขอนะจ๊ะ

ใช่ค่ะ ก็พี่หมีก็เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็เลยบอกว่าถ้าปีนี้แบบจัดสรรช่วงเวลาได้
ก็อยากให้ไปทำบุญด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี้มี moment พี่หมีมาแบบ
หวานขออะไรพี่แพนกับคุณแม่

ขอซื้อซื้อของ เราก็ดู

ตอนนี้ติดตามกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆพี่หมีขอแล้วแต่คุณแม่ยังไม่ยอมให้
โอ้ยไม่เลยทุกอย่างนี้โตกันหมดแล้ว
แม่คงไม่ต้องไปอะไรกับเขาแล้วนะคะ
ยังติดเรื่องเรียนกันอยู่ทั้งคู่แหละ
ก็ยังไม่มีการพูดคุยอะไรกัน
ใช่พี่หมีก็ดูแลพวกเราสม่ำเสมอ
ดูแล น้องอะไรอย่างนี้เป็นอย่างดี
ก็พิเศษที่สุดนะเนาะขนาดนี้
ก็ถือว่าเป็นคนพิเศษของเราแหละ
นี่ไงคุณแพนเค้กไม่ต้องพูดสักคำ

ใช่ค่ะก็เป็นคนพิเศษนั่นแหละนะคะคุณค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นนี้แล้วกันที่หลายคนก็อยากจะติดตามกันนะคะ
ละครที่คุณแม่หน่อยค่ะเป็นผู้จัด
เจ้าตัวค่ะรับว่าไม่น้อยที่กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็มั่นใจว่าจะไม่กระทบกับความเชื่อมั่นของต้นสังกัด
จริงอันนี้เป็นเรื่องของทางสถานีนะคะที่เขา คงจะมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วแหละ
ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะแจ้งกันต่อละกัน
ด้วยดีไม่ได้มีอะไรที่ เลวร้ายหรือว่าอะไรนะไม่มีไม่มี
นั่นแหละค่ะก็ได้รับคำยืนยันจากปากของแม่หน่อยเองนะคะ
ทั้งเรื่องคู่ครองของลูกสาวแล้วก็เรื่องผลงานของแม่หน่อยนะคะ
ว่าเออตอนนี้ไม่ผิดใจกันนะคะยังร่วมงานกันได้เหมือนเดิมค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ